ส่วนเรื่องหน้ากากอนามัยขาดแคลนหายาก
ถ้าไม่นับหน้ากากผ้าที่คนเย็บขายได้ไม่ใช่สินค้าควบคุมอะนะ
เขาโพสต์ข้อความแล้วก็โพสต์ภาพเอาไว้แบบนี้ค่ะ
พร้อมส่งสนใจทักแชทมาเลย

บอกได้คำเดียวพี่จีนส่งมาช่วยคนไทย

คือพี่จีนส่งมาช่วยคนไทย
เจ้าตัวบอกว่าอ๋อก็มีผู้ชายคนนึง
หมวกใส่หน้ากากอนามัย

บอกว่าขายแค่ชิ้นละแปดบาท

ซื้อไว้ ซื้อไว้ห้าสิบวันซื้อสะสมเอาไว้ห้าสิบวัน แล้วเดี๋ยวจะเก็บเอาไว้ใช้เอง แล้วที่แบ่งขายอะก็อยากจะขายให้เพื่อนๆที่รู้จักกัน
ไม่รู้จักนะคนที่มาขายอะอยู่ดีใส่หมวกใส่หน้ากากเดินมาขายหน้าบ้าน แล้วก็ไม่รู้หรอกว่าเป็นหน้ากากจากจีนส่งมาช่วยไทยหรืออะไรก็เป็นภาษาจีนผมอ่านไม่ออก
ดูสิ ว่าประเทศชาติบ้านเมืองเขาอยู่ในภาวะไหนเขากำลังมีปัญหาเรื่องไหนเขาควบคุมเรื่องไหน
นี่คือสินค้าควบคุมเขาหากันยากหากันเย็นนะคะ
แพทย์นรงสายวงรองประหลัดกระทรวงเป็นคนที่บริหารจัดการดูแลเรื่องของหน้ากากอนามัยที่ได้รับบริจาคมานะคะ
คนที่รู้จักติดต่อกันเข้ามาก็มีหน้าที่รับส่งต่อให้กระทรวงดำเนินการ
ไม่ได้ไปเฝ้าดูอะไรแล้วก็ยืนยันออกมาแล้วว่า
หน้ากากที่เขาโพสต์โพสต์กันเนี่ยว่าได้มาจากจีนเนี่ย
มันไม่ใช่หน้ากากที่ได้รับบริจาคมาจากทางการจีนนะ
โพสต์กันมั่วมาจากไหนอะไรหรือเปล่าไม่รู้
ก็เลยบอกว่าหน้ากากอนามัยที่ได้บริจาคมามันมีหลายส่วน
ส่วนที่ได้มาจากรัฐบาลจีน
หน้ากากอนามัยมีประมาณแสนชิ้น
อยู่ที่กระทรวงสาธารณสุข
พอนายทัศนะทองนาฏอะไรเนี่ยไปโพสต์เนี่ยคนก็เลยไปเข้าใจผิดว่า

แต่เราเอาไปขายต่อ แล้วทำไมมีคนเอามาขายต่อได้
เขาบอกยังไม่เกี่ยวเลยอันนี้มันเอามาจากไหนก็ไม่รู้
ซึ่งกระทรวงสาธารณสุขเขายืนยันว่าจีนเนี่ยบริจาคมาช่วยจริง

คือยังไม่ได้กระจายของออกไปนะคะ
อยู่กระบวนการตรวจสอบว่าเออได้มาเท่าไหร่
จัดสรรให้โรงพยาบาลเท่าไหร่อะไรยังไงนะคะ ครับ
แล้วก็จะส่งมอบให้กับโรงพยาบาลต้องดูยอดว่าเออตรงกันไหม
บุคลากรกี่คนยังไง
ใครที่จะแอบเอาของจากรัฐบาลจีนส่งมาช่วยแล้วเอาไปขายเนี่ย

จากการตรวจสอบรูปภาพอันนี้ที่โพสต์เนี่ยค่ะ
ทางกระทรวงสาธารณสุขยืนยันว่าคนละแบบเลยนะคะ
กับที่กระทรวงสาธารณสุขได้รับมาจากรัฐบาลจีน
ดังนั้นที่โพสต์ไม่รู้ไปมั่วอะไรมาจากไหนอะ อ่า
งั้นก็ต้องฝากเจ้าหน้าที่ไปจัดการแล้วล่ะ
ว่าเออตกลงแล้วเขาทำแบบนี้เนี่ยผิดถูกอะไรยังไง